ไปเปิดหูเปิดตาไปใช้ชีวิต
ไม่มีเวลาให้ตัวเองอะไรเงี้ย

ทะเลาะเพราะว่าพี่นิกเป็นคนเลือกเพลงนี้เราทำ

สุดท้ายก็โอเคยอมด้วยความที่

ก็โอเคตามใจทำเพลงนี้ก็เพลงนี้

เวลาเล่นคอนเสิร์ตเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้าย
ก็คือเป็นเพลงที่กูไม่อยากเล่นมากๆเลยอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็ต้องเล่น เข้าเข้าใจคำว่าร้องเข้าปาก

มันจะรู้สึกร้องง่ายแล้วเราร้องสนุกร้องสบาย

แต่ทุกวันนี้ก็ยังร้องแล้วรู้สึกแบบ

ก็ก็โอเค ก็ร้องได้อะไรเงี้ย
มันมีหลายอย่างมากที่ทำให้ไม่ชอบเพลงนี้
คือตั้งแต่ตัวเพลงเองที่แบบมัน

แล้วก็มาจนถึงวันที่อัดร้อง

เพราะว่าเราร้องเหมือนคนร้องเพลงเป็นเกินไป

เรื่องการบริหารความเบื่อสำคัญมากเพราะเราตัวเราเองเราเคยปล่อยให้เราเบื่อจนจนมันพังอะก็คือตอนที่หยุดไปหกปีนั่นคือเบื่อแบบเบื่อแล้วเบื่อไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ก็คือมันทัวร์คอนเสิร์ตแบบ อยู่กรุงเทพแค่สามวันอย่างเงี้ย
อยู่ห้องอัดแม่งทั้งวันทั้งคืนมาอีก สองสาม เดือนอะไร
ก็คือแบบ คือจนไม่มีเวลาคิดอย่างอื่นทำอย่างอื่นเลย
สมองเริ่มตัน เขียนเนื้อเพลงเขียนคำอะไรออกมาเนี่ยก็คือ

เราไม่ได้มีโอกาสแบบ ไปเปิดหูเปิดตาไปใช้ชีวิต

ก็เลย เลยตัดสินใจตอนนั้นเลยตัดสินใจหยุดก่อน
ทั้งเป็นเรื่องวาดรูปเพราะตอนเราก็จบมาด้านสถาปัตย์
ทำร้องเพลงเขียนเพลง ทำเว็บไซต์
จริงๆมันมันมันแทบจะเหมือนกันเลยนะ
คือ มันก็จะเจองานประเภทแบบ
สมมติลูกค้าต้องการของเขามากๆเลยอะไรเงี้ยแบบ
พี่ผมมีแบบมาบล็อกบล็อกบล็อกบล็อกอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ย
มันก็จะกลับไปเหมือนตอนที่เราร้องเพลงพูดให้เก่ง

เพื่อที่จะให้มัน smooth ราบลื่น

เราจะเติมนู่นเติมนี่ให้เขา

แต่ว่าแต่ว่างานออกมาดีขึ้นนะ
เราจะยอมไปไปเสียเวลาคุยกับลูกค้าไหม

ก็จบงานไปร้องเข้าห้องอัดสองชั่วโมง
กลับบ้านสบายใจทำอย่างอื่นต่อได้เลย
เดี๋ยวพี่เขาไปทำเป็นเพลงต่อเองอะไร
หรือว่าเราจะยอมเสียเวลาไปคลุกคลีกับเขา
พี่ผมว่าลายกีตาร์ตรงนี้มันน่าจะเพิ่มหน่อย
ต่างกันแค่ว่าสุดท้ายเราเป็นคนต้องไปเก็บเงินอะ
แต่งานเพลงเรามีฝ่าย ธุรกิจที่เขาไปเก็บเงินใช่ไหม
ต่างกันแค่นั้นเองที่เหลือวิธีคิดวิธีทำงาน
เพราะว่ามันมันคือหลักการเดียวกันแหละ
ตอนนั้นขับมอไซค์วิบาก แล้วก็คือ
ก็ก็คือ เวลากลับจากวิบากมา

ปรากฏมีก็เลยลองไปเรียนดู

แล้วก็สนุกว่ะเพราะมันได้เล่นเครื่องมือแปลกๆ
เครื่องมือที่เราแบบไม่เคยเล่นก็เลยรู้สึกสนุก
ก็เลยลองทำเล่นๆดูขึ้นมาอีกสักตัวสองตัวอะไรเงี้ย
มีทำตัวชิ้นแรกๆก็จะมีเป็น โต๊ะหัวเตียงเป็นของขวัญให้หวาน
ทำให้ พ่อแม่ทำอะไรทำเล็ก

แล้วก็ลองขายเล่นๆดู ปรากฏขายได้
ก็เลยเลยเลยเกิดความคึกคะนองว่าแบบ

แล้วมันขายได้จริงๆวะอะไรเงี้ยก็เลยเริ่ม

ญ่ขึ้นดูอะไรเงี้ยปรากฏว่าเอ้ยขายได้จริงๆ
คือคนคนยอมซื้อที่ราคานั้นจริงๆอะไรเงี้ยก็เลย
เกิดเป็น ธุรกิจขึ้นมาเกิดเกิดเป็นแบรนด์ขึ้นมา
เรียกว่าเป็นงานเสริมดีกว่าเพราะว่าถามว่ามันทำเงินเท่าไปร้องเพลงหรือเปล่าก็ไม่ใช

ไม่ไม่

มันก็คือตัว ที่เราเกิดมาโตมา

งานนี้มันก็คืองานที่เราสนุกกับมันเหมือนกันอะไรเงี้ย

แต่มันจะไม่สนุกวันที่ไปทำเพลงที่เราไม่ชอบ
เหมือนกันงานไม้กันเราเราก็จะไม่สนุกวันไหนที่ลงมาแล้วเราต้องทำงานโปรเจกต์
ที่มันไม่ใช่เราเราก็ไม่สนุกเหมือนกันอะไรเงี้ยก็
ก็มันก็คือทางเดียวกันอะ ชอบอันไหนกว่าก็บอกไม่ได้เหมือนกัน
เวลาตัดสินใจเริ่มจะทำอะไรแล้วอะคือมักจะทำ
แบบสุดทางมันเลยเหมือนอันนี้
มันด้วยอาจจะเป็นลักษณะนิสัยตั้ง
แต่เด็กๆมั้งอะไรเงี้ยเราเราชอบเป็นที่หนึ่งอะเราชอบเป็น

อะไรที่มันหาทางให้ไปให้ได้

น

เริ่มจากความ มี passion ในสิ่งนั้นก่อน

อันนี้ก็พูดกับหวานเขาประจำแบบว่า
ก็บอกประจำถ้าวันไหนไม่สนุกอย่าไปทำมันนะ

มันจะมีปัญหาตามมาเยอะแยะเลย

เราจะออกมาไม่ดี วันนี้ขายไม่ได้เราก็จะรู้สึกว่าอุ้ยกูเจ๊งแล้ว
แต่กลับกันถ้าเรามี passion ต่อให้เราขายไม่ได้อาทิตย์หนึ่งอะ
เราก็จะมีแรงที่จะไปหาจุดว่ามันเฮ้ยเราพลาดตรงไหนวะ
เราแพ็กเกจไม่สวยเปล่าวะเราหรือเราทำไม่อร่อยวะ
เราจะเปลี่ยนสูตรยังไง ความรู้สึกมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิง
เพราะฉะนั้นจะบอกตลอดว่า ถ้าวันไหนไม่ happy ไม่สนุกกับการทำแล้ว
อย่าไปทำมัน เอาไปหาอะไรอย่างอื่นทำที่เรารู้สึกสนุกที่มันเป็นตัวเรา
โปรดติดตามตอนต่อไป